ก็มีพระอยู่รูปหนึ่งที่ยังหลบหนีอยู่นะครับ
ก็หลบหนีไปพร้อมกับพระพรหมสิตแต่ว่าพระพรหมสิตมามอบตัวไปแล้ว
แต่ว่านี่ยังไม่มานะครับแล้วก็ต้องตามตัวอยู่

วันนี้ทางพบตรก็เลยลงพื้นที่ไปที่นครพนมเลยนะครับ
เพราะว่ามีข่าวว่าไปพบรถต้องสงสัยอยู่ที่นั่น
ก็คือการตามตัวพระพรมเมธีผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสัมพันธวงศารามนะครับ
ความคืบหน้าในการตามตัวนะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาคดีเงินทอนวัด
มีข่าวว่าไปหลบหนีไปกบดานอยู่ที่พื้นที่อำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนม

วันนี้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ลงพื้นที่ระดมกำลังตำรวจกองปราบ
ชุดสืบสวนของจังหวัดนครพนมของภูทรภาคสี่
ปูพรมค้นหาติดตามจับกลุ่มตัว
ตำรวจไปตรวจสอบรถตู้ต้องสงสัยนะครับ
คาดว่าจะเป็นรถที่พระพรมเมธีใช้หลบหนีมา
ถูกจอดทิ้งไว้ใกล้กับกุฏิเจ้าวาดวัดป่าสุคลทรักษ์
อยู่ที่บ้านค่ายเสรีตำบลนางงามอำเภอเรนูนครนะครับ
เป็นรถตู้ที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วย

ก็พบป้ายผสมภาษีหมายเลขทะเบียนอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตรวจกับกรมการขนส่งทางบกแล้ว
แต่ไม่มีใครแสดงตัวเป็นเจ้าของรถตู้คันนี้
ในวัดเนี่ยนะที่รถถูกทิ้งไว้ ไม่เจอพระสงฆ์หรือว่าสมเนรแม้แต่รูปเดียว
เจ้าอาวาสก็ไม่มีลูกศิษย์ก็ไม่เจอ
ตำรวจก็เลยอายัดรถเอาไว้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวจะไล่หาในวัดให้ได้ว่าใครอยู่ที่วัดบ้าง

ใครแสดงตัวเป็นเจ้าของรถสักคน
ใช่คาดว่าเนี่ยจะนั่งคันนี้หลบหนีมาหรือเปล่า

ก็กำลังพยายามที่จะตามหาอยู่นะครับ
มีรายงานข่าวว่าพระพรหมเมธีหลบหนีไปยังฝั่งสปปลาวนะครับ
ก็เป็นรายงานข่าวที่บอกว่า
พระพรมเมธีหนีขึ้นเรือหาปลาที่ชุมชนบ้านท่าควาย

ห่างจากตัวจังหวัดประมาณสามกิโลเมตร
หลังจากที่นั่งรถตู้แล้วก็มาจอดทิ้งไว้ที่วัดเมื่อสักครู่นี้นะ
หนีขึ้นเรือหาปลาข้ามไปนะครับ
หลังจากพระพรหมเมธีข้ามชายแดนสำเร็จ
ก็ไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับ
ที่แขวงคำม่วนสปลาว

แล้วตอนเช้าวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม
ก็ออกเดินทางต่อไปยังเมืองสองห้อง
ซึ่งห่างจากเมืองท่าแขกไปทางเหนือประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร
ตามรายงานข่าวของชุดสืบสวนบอกว่ามีคนมาคอยรับตัวพระพรหมเมธี
เดินทางต่อไปโดยไม่ทราบจุดหมายปลายทางว่าไปที่ไหน
เจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็กำลังติดตามตัวผู้หญิงคนหนึ่งอย่างใกล้ชิด
เพราะว่ามีข่าวว่าเป็นคนพาหลบหนีนะครับ
แล้วก็มีข่าวว่าไปคุมตัวได้ที่ด่านแล้วนะ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าว่าคุมตัวได้จริงหรือไม่จริง
เอากลับมาสอบสวนได้หรือไม่อย่างไร